จากเหตุการณ์ที่คณะหมอลำนะคะจากจังหวัดกาฬสินธุ์มาแสดงที่กรุงเทพ
และหลังจากนั้นจะเดินทางกลับไปที่กาฬสินธุ์ไปแสดงอีกเนี่ยนะคะ
ไปประสบอุบัติเหตุเป็นรถบัสนะคะไปประสบอุบัติเหตุค่ะพลิกคว่
ทีนี้เหตุการณ์นี้มีผู้เสียชีวิตสองศพด้วยกัน
หนึ่งในนั้นเป็นคนสำคัญของวงเลยก็คือครูเต้ย
เต้ยเป็นผู้จัดการวงด้วยและเป็นครูสอนเต้นของแดนเซอร์ในวงด้วยเนี่ยนะคะ
นี่ค่ะนี่คือภาพบรรยากาศช่วงที่เจ้าหน้าที่นำศพของครูเต้ยกลับบ้านนะคะ
ครูเต้ยชื่อจริงนายวัชรไกรเย็นวัฒนาอายุ ยี่สิบแปด ปีเท่านั้นเองนะคะ
บรรยากาศเป็นไปด้วยความโศกเศร้ามากนะคะโดยเฉพาะคุณพ่อคุณแม่
ก่อนหน้านี้นายเกรียงไกรซึ่งเป็นพ่อเนี่ยอยู่ในอาการช็อกไม่ยอมกินข้าว
ไม่พูดจากับใครอาการเหม่อลอยนะคะ
พอศพของลูกมาถึงค่ะไม่ได้ออกไปรับตอนแรก
ห่มผ้ากอดภาพถ่ายของลูกค่ะ
ส่วนแม่ค่ะชื่อว่านางสาวสถาพรออกไปดูศพลูกชายเห็นศพเท่านั้นแหละค่ะ
ร้องไห้แทบเป็นลมทั้งยืนญาติเพื่อนบ้านเนี่ยค่ะ
ต้องมาคอยพยุงเอาไว้แบบนี้ค่ะ
นี่คือคุณพ่อนะคะหลังจากที่ตอนแรกค่ะ
ไม่กล้าออกไปรับศพลูกนะคะนอนกอดภาพร้องไห้อยู่
แต่ว่าสรุปสุดท้ายก็ต้องออกมาแล้วก็บอกด้วยนะว่า
ทำไมไม่กลับมาอยู่บ้านเพราะช่วงเวลานี้
เต้ยส่งเงินมาให้ที่บ้านทำบ้านค่ะ

ขณะที่นายพรชัยถิตเจริญคณะกรรมการฝ่ายประชาสัมพันธ์

บอกว่าครูเต้ยเป็นเสาหลักของครอบครัว
กระตันยู ถือเป็นการ สูญเสีย เพชรเม็ด งาม แล้วสิ่งที่สำคัญ คือลูกเฮา
น่าเสียดายและยากจะทำใจค่ะ
เพื่อเป็นการไว้อาลัยต่อการจากไปของครูเต้ยญาติและบรรดา
เพื่อนเพื่อนพี่น้องร่วมวงการเนี่ยนะคะจัดกิจกรรมค่ะ
เป็นสัญลักษณ์ให้สมเกียรติเลยด้วยการฟ้อนรำและขับขลานกลอนลำ
เป็นการสะดุดีคุณงามความดีของครูเต้ยนะคะ
ในช่วงที่เคลื่อนศพและการแสดงหน้าไฟ
เพื่อส่งดวงวิญญาณครูเต้ยสู่สวงสวรรค์ค่ะ
สำหรับศพของครูเต้ยศิลปินภูไทยจะตั้งบำเพ็ญกุศลที่บ้านนะคะ
ที่ตำบลลำพานอำเภอเมืองกาลสิน
คืนนี้จะมีการสวดอภิษฐรรมศพคืนแรกค่ะ
และมีกำหนดประกอบพิธีชาปนกิจ สิบเก้า ธันวาคมนี้
ที่เมรุสถานประจำตำบลลำพานค่ะ